ผู้ประกอบการที่มีสินค้าคล้ายกันเนี่ย
เขาเกรงว่าอาจจะถูกกลืนไป
แล้วก็กลายเป็นเรื่องของการผูกขาดทางการค้าค่ะ

ซึ่งเป็นการซื้อและขายหุ้นทั้งหมด
ทั้งทางตรงและทางอ้อม
รวมทั้งสิ้น สี่ร้อยแปดสิบสามล้านเจ็ดหมื่นเจ็ดพันหกร้อย หุ้น
คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบแปดจุดห้าหก ของหุ้นที่ออกแล้วทั้งหมดของบริษัท
ในราคาต่อหุ้นเท่ากับ สองร้อยห้าสิบสองบาทแปดสิบแปด สตางค์
หรือเป็นเงินก็คือกว่า หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ล้านบาทค่ะ
หลังจากมีการยืนยันชัดเจนออกมาแบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
หุ้นขึ้นถึงหุ้นละ ยี่สิบสอง บาท

เยอะนะคะหุ้นขึ้นไปหุ้นละยี่สิบสองบาทค่ะ
ปิดที่ สองร้อยสี่สิบเก้า บาท
ถือเป็นหุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายสูงสุดเป็นอันดับสามของตลาด
นางพรณีทองเย็นอุปนายกสมาคมนักวิเคราะห์การลงทุนบอกแบบนี้นะคะ
ไม่น่าสนใจในการลงทุนช่วงนี้
เพราะว่าธุรกิจค้าปลีกมีคู่แข่งที่แข็งแกร่งกว่าอีกมากค่ะ
แต่ก็ต้องจับตาหลังจากที่ดีลการซื้อกิจการแล้วเสร็จ
หลังจากนี้จะมีกลยุทธ์มีแผนทางธุรกิจอย่างไรตรงนี้ต้องจับตา
ด้านนายสมชายพรรัตนาเจริญนายกสมาคมค้าปลีกค้าส่งไทย
จะไม่ได้ทำให้ตลาดค้าปลีกเปลี่ยนแปลงมากนัก
แต่ว่าสินค้าที่วางจำหน่ายอาจจะเปลี่ยนไป
ผู้ผลิตที่มีสินค้าในมือก็จะมีช่องทางการขายของตัวเอง
ทำให้ผู้บริโภคมีทางเลือกน้อยลง
จากการนำสินค้าตัวเองมาวางขายมากขึ้น
และอาจกีดกันผู้ผลิตรายอื่นในอนาคต
ส่วนในมุมมองของนายวิทยาวัฒน์รุ่งเรืองผล
หัวหน้าภาควิชาการตลาดคณะพาณิชยศาสตร์
และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ วิเคราะห์แบบนี้ค่ะ
ก็เพราะต้องการจะเพิ่มช่องทางในการจำหน่าย
และการกระจายสินค้าในเครือให้มากยิ่งขึ้น
แม้จะมีบริษัทจัดจำหน่ายสินค้าทั้งเสริมสุขและเบอรี่ยุคเกอร์
และธุรกิจศูนย์การค้าแต่ยังขาดธุรกิจค้าปลีก
ในส่วนของไฮเปอร์มาร์เก็ตและร้านสะดวกซื้อ
ก็น่าจะช่วยเติมเต็มให้ธุรกิจค้าปลีกของกลุ่มเจ้าสัวเจริญ
มีความเข้มแข็งแล้วก็มีอำนาจต่อรองมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ